เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายยิง
ยิงใครล่ะยิงปอตลาดตก

ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์เนี่ย

แผลคือยิงเข้าใบหน้าอย่างเดียวเลย
โอ้ยโหดมาก

สองทุ่มของเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
คุณดูสินี่ตำรวจสพร่อนพิบูรณ์นะ
ไปตรวจสอบศพของปอตลาดตก
หรือว่านายสันติประหารพาด

ตายอยู่ตรงถนนสายนอกทุ่งบ้านม่วงงาม
ที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปตลาดตกคนนี้สภาพคือ

แล้วรถน่ะตะแคงราบไปกับพื้นถนน

ตัวปอตลาดตกน่ะโดนยิง

เจอแบงค์ยี่สิบสี่ใบก็แปดสิบบาท

ถนนข้างทางโอ้โหฝนตกด้วยค่ะ

มันเป็นถนนแบบดินดินอะ
ข้างทุ่งนาเปลี่ยวไม่มีคนค่ะ
ตรงนั้นก็มีอะไรบ้างอะสวนปาม
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอะ
ฝนก็ตกลงมาหนักมากนะคะ
ทีนี้ถามว่าปตลาดตกเป็นใคร
เขาเป็นคนที่ติดยาเสพติดที่โดนเจ้าหน้าที่อะ
ตามสังเกตตามจับพฤติการมาโดยตลอดเลย
แล้วเขาเคยบำบัดมาแล้วก็หลายรอบ
แต่ก็ยังมีข้อมูลว่าก็ยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่
ตำรวจบอกว่าสาเหตุเนี่ยนะอันนี้สันนิษฐาน
ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของ

น่าจะนัดหมายกับคู่กรณีมาคุยมาตกลงอะไรกันบางอย่างไหม

ทีนี้พอมาถึงเนี่ยก็มีคนร้ายคาดว่าน่าจะใช้มอเตอร์ไซค์ตามมา
แล้วเอาอาวุธปืนยิงใส่
ใช่ฮะแล้วก็ยิงใส่หน้าแล้วก็เสียชีวิตทันทีนะครับ
คือตอนแรกที่สันนิษฐานณจุดเกิดเหตุนะ
ตำรวจบอกอาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจสันนิษฐานใหม่แล้วนะฮะ ค่ะ
คือเขาบอกว่าญาติของผู้ตายเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไง
แต่ตอนนี้ที่บอกว่าอยู่ระหว่างการบำบัดมันเป็นอาการป่วยทางจิตเวท
มีซึมเศร้าด้วยแล้วก็เครียด
เครียดกับตอนนี้ภรรยาเนี่ยไปมีผู้ชายคนใหม่
ปัจจุบันนี้กินยาคุมอาการอยู่แต่สาเหตุก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะคะ

เรื่องนี้เราได้รับการเปิดเผยมาจากผู้กำกับที่สภ.ร่อนพิบูลพันตำรวจเอกสุทัศน์ค่ะ
ทีนี้ถามว่าการตามตัวคนร้ายล่ะผู้กำกับตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อเช้านะเรียกทีมสืบเนี่ยเข้ามาสรุปข้อมูลมาประชุมกัน
และที่เกิดเหตุมันอยู่มันอยู่ไกลจากบ้านของชาวบ้านเกือบโลเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นมันก็เป็นอุปสรรคหน่อยแหละใครจะเห็นเหตุการณ์ช่วงนั้น
รวมทั้งร่องรอยของคนร้ายด้วยว่าจะมีคนเห็นไหม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งคลี่คลายเดี๋ยวเขาต้องไปไล่ค่ะ
รวมถึงดูกล้องวงจรปิดด้วยถึงแม้จุดที่เกิดเหตุมันอาจจะเปลี่ยว
ไม่มีบ้านคนไม่มีคนผ่านไปผ่านมาแต่พอเลยไปอีกหน่อยนึง
เป็นบ้านคนมีไหมล่ะกล้องวงจรปิดจะได้เอาข้อมูลต่าง
มาเป็นแนวทางในการสืบเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่เหตุนี้โหดมากจริงนะคะ